มาถึงช่วงของสายตรวจโซเชียลแล้ว
สาวสวยอีกคนของเรามาอยู่ตรงนี้เป็นประจำนะฮะ

วันนี้ได้มานั่งอ่านข่าวร่วมกันนะคะ โอ้

เรื่องเรื่องแรกต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุใกล้ตัวนะคะ
สมมุติใครที่ได้ออกไปเดินทางไปวันเสาร์
ขับรถโอ้โหเห็นเลยว่าฝนตกหนักมาก

แล้วก็มีภาพที่บันทึกเหตุการณ์จากวันเสาร์ออกมาได้
เป็นภาพขณะที่รถกระบะนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเสียหลักพุ่งชนแล้วก็ถึงกับพลิกเลยทีเดียวค่ะ
ลักษณะนะฝนตกถนนน่าจะลื่นอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะนี่ดูเสียหลักแล้วปาดไหนเล่น
แล้วข้ามเกาะกลางแล้วพลิกด้วยนะคะ

แต่ว่าฝนที่ยิ่งตกไม่แรงยิ่งถนนยิ่งลื่น
ช่วงแรกที่ฝนตกมักจะถนนลื่น
สันนิษฐานว่าดอกยางล้อรถไม่ดีหรือเปล่า
สำหรับ กระบะคันนี้นะคะ ครับเพราะนี่ เขาเหยียบเบรกรถก็เลยปัดหรือเปล่า?
แต่เมื่อสักครู่นี้มีรถอยู่เลนขวาสุดสีดำ

ใช่ค่ะ แต่ปัดไกลเหมือนกันนะคะ
คลิปนี้ค่ะถูกโพสต์ในสังคมออนไลน์เมื่อวานนี้
บริเวณถนนพหลโยธินขาออกช่วงนวนครมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครนะคะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถมาเลนซ้ายช่องทางด่วน
โดยก็มองกระจกหลังซ้ายขวาสลับไปมาตลอดเวลา
ดังกล่าวไม่แน่ใจว่าคนขับรถกระบะสีขาวคิดอะไรอยู่
ระหว่างตัดสินใจแซงจากเลนขวาเข้าเลนกลาง
หรือเกิดเปลี่ยนใจจะเข้าช่องคู่ขนานแต่เกิดเสียหลักค่ะ
แต่จากภาพที่ปรากฏแสดงให้เห็นว่าใช้ความเร็วมาสูงพอสมควร
ขณะที่มีฝนตกนะคะ
แล้วก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอุทาหรณ์
ว่าถ้าฝนตกถนนลื่นควรขับขี่ด้วยความระมัดระวัง

นอกจากนี้ก็ยังต้องตรวจสอบสภาพของยางรถด้วยนะคะ

เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
แล้วก็เขาบอกว่าช่วงฝนตกใหม่ๆคราบน้ำมันคราบไคลคราบฝุ่นคราบโคลน
ยังถูกชำระล้างจากถนนไปไม่หมด
ดังนั้นมันจะเลยถนนลื่นเป็นพิเศษ
หลายคนมองว่า เก้าสิบ ก็ไม่ได้เร็วมากนะ
ก็เลยแปดสิบมาแค่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง
แต่เวลาฝนตกแบบนี้เนี่ยเอาจริงขับสักสี่สิบหกสิบก็พอแล้วค่ะ ใช่ครับ

พรุ่งนี้ สามสี่ วันหยุดกันอีกแล้วเดินทางกันอีกแล้วนะครับ
ถูกต้องต้องมีคุณผู้ชมขับรถออกไปทางยาวแน่นอน
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพรถด้วยสภาพของยางด้วยนะคะ
และที่สำคัญอย่าใจร้อนไม่ต้องรีบ
อันตรายถึงชีวิตเกิดขึ้นได้ทุกเสี้ยววินาที

คือที่บอกว่าบางเส้นไม่ต้องรีบเพราะรถติด

ยินดีส่งข่าวสารเล่าให้คุณผู้ชมฟังข่าวตลอด